แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเจอวิญญาณวิญญาณพระ

เข้าใจว่าเป็นวิญญาณอดีตท่านเจ้า
มาถึงขั้นชักผ้าบังสุกุลแต่อยู่บนโลงศพ
เหตุการณ์นี้ภาพค่อนข้างนิ่งเดี๋ยวแล้วอยู่ไหนท่านเจ้าอาวาสเนี่ย
อันนี้เหรอใช่ดูแล้วเหมือนเป็นพระสงฆ์ ห่มเหลืองมาเลยฮะไหนไหนไหน
และศีรษะท่านก็จะเป็นอยู่ล้นเหมือนพระเลยล่ะ
เหมือนมาชักผ้าบังสุกุลแต่เข้าไปชักถึงด้านในเตาอะ
เตาเผาฮะเหตุการณ์นี้ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ถึงขั้นขนลุกสู้เลยครับ
น่าจะสันนิษฐานเอาเองนะน่าจะเป็นอดีตเจ้าอาวาส
เป็นวิญญาณอดีตเจ้าอาวาสก็คือพระอธิการวิรัตกิติคุโน
อายุท่านแปดสิบปีแต่มรณภาพไปตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแล้ว
เข้าใจแบบนี้ว่าหลวงพ่อเนี่ยคงจะเป็นห่วงเป็นห่วงเตาเผาศพ
เพราะว่าท่านเป็นพระรูปแรกของวัดแห่งนี้และเตาแรกเตาเผาศพแรกเมนแรกเนี่ย
ก็มาจากน้ำไม้น้ำมือความร่วมแรงร่วมใจในสมัยที่ท่านเป็นเจ้าอาวาส
ดังนั้นเมื่อเมนมีปัญหาแล้วก็ยังกำลังซ่อมแซมอยู่เนี่ยท่านก็เลยรู้สึกว่าเป็นห่วง
พอได้เมนใหม่ท่านก็เลยมาร่วมฉลองชักผ้าบังสุกุลด้วยนะครับและยังไง
งานนี้เป็นไงก็มีการเริ่มเผาเผาศพคุณกล้วยเผาศพคุณกล้วยเฮ้ย
อายุหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปีตามพิธีกรรมโบราณเมื่อใดก็ตามที่มีเมนใหม่
จะต้องมีการเผาศพประเดิมไป
เป็นการแก้เคล็ดฮะแต่ว่าไม่ใช่เผาศพคนนะ
หาอะไรก็ได้เป็นวัตถุอะไรก็ได้ตามความเชื่อ
วันก่อนเห็นวัดอะไรไม่รู้ก็เอากล้วยมาเหมือนกัน นายโควิดเผาโควิดจำได้ป่ะ กล้วยเหมือนกันกล้วยเหมือนกัน เอาชื่อไป
แต่ว่ารอบนี้คือคุณกล้วยของจริงเลยฮะ
คือบอกไว้ว่าอายุของคุณกล้วยเกิดตั้งแต่ปี
เพื่อหวังว่าเป็นเคล็ดเตานี้จะได้ไม่ต้องมีการเผาศพคนมากไปกว่านี้ถือว่าเป็นเคล็ดฮะ

ห่วงเวลาที่มีการเผาศพคุณกล้วย
เหมือนประหนึ่งว่ามีอดีตท่านเจ้าอาวาส
ท่านมายืนรับผ้าบังสุกุล
อยู่ตรงฝาโลงด้วยกับงานนี้
ทำให้ชาวลบบุรีถึงขั้นขนหัวลุกไปตามๆกันครับ